กินอย่างปลอดภัย

ถ้าทำให้คุณสบายใจก็แล้วแต่คุณ

ผมได้สี่ อ๋อ
เออดีมาก

ร้านนี้อะ เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบเกือบ

เดี๋ยวเดี๋ยววางก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันอะไรเนี่ยเฮ้ย

คำสุดท้ายแล้ว

ร้านเทียนเหลงที่เราสามพันเนี่ยพี่

ทำไมต้องกินเยอะขนาดนี้ด้วยอะ
อีกคนละชิ้นแล้วคุณ เออเอาเร็ว เอานี้แล้วกันนะ
ตอนนี้ขอเลย เข้าห้องส้วมก่อนได้ไหม ไป จริงปะเนี่ย
ไปเข้าร้านต่อไป เร็ว ขอบคุณนะเฮีย โอ เคโอเค
คุณนี่ล้านสองคุณยังไหวไหม
ล้านสองเหรอ เออ โอเคสองตอบที่ดีมาก

ต้องบี้นะโอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบพุ่งไปเลยพี่
เฮ้ยจริงป่ะ ร้านเดียวกันนี่พังนะพี่ ว่าแล้ว

ไอ้ร้านเนี่ยกำแพงเขียวๆเนี่ย

โอ้โห คุณผู้ชม

ว่าเป็นบาคุเต๋โอ้โหโอ้ย

คุณก๊อฟวางเงิน สามพัน นะครับ วันนี้ ได้ห้า สามพันครับ ครับใช่ครับ

เลยครับผม ห้าหม้อ เออโทษนะครับผมก็ไม่ใช่คนหน้าหม้ออะไรขอหม้อเดียวได้ไหม
เทียนเหลงร้านบักกุเต สูตรต้นตำรับจากมาเลเซีย
เจ้าของสโลแกนอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์
จากสูตรพิเศษของทางร้านที่เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปี
และติดหนึ่งในหกร้านบากุเตเพื่อสุขภาพของกรุงเทพ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง

ไหนไหนไหนไหน ซ้ายมือซ้ายมือพี่เข้าซ้ายชิดใน
ชิดในชิดใน นั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง ไป

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท

นี่นี่คือรวมกันห้าหม้อแล้ว โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มากินด้วย กันไหมอย่าสนใจ เขา ห้าหม้อแล้ว เฮ้ย ตัวช่วยตัวช่วย มาเลย ตัวช่วย มาเลยหม้อเดียวครับ เพิ่ง เริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม และ
เมนูที่เราเลือกมาให้ทานในวันนี้ก็คือเมนูแพะตุ๋นเนื้อแพะชั้นดี
นำมาตุ๋นรวมกับเครื่องเทศยาจีน ตุ๋นด้วยเวลานานจนเนื้อแพะนิ่มน่ารับประทาน
ไม่มีกลิ่นสาบเนื้อแพะและเนื้อเปื่อยนุ่มละลายในปาก
รสชาติน้ำซุปหวานน่ารับประทานเป็นอีกเมนูที่ต้องลองสักครั้งในชีวิต

เชฟ ขอตัวช่วยด่วน สวัสดีครับ
ผมก็ยินดีที่จะช่วยคุณทันทีครับ ครับผม
จะต้องรับของสิ่งหนึ่งจากทีมงานครับ

ต้องใช้เพียงแค่ปาก
ทานปลาเส้นให้หมด

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท
จึงได้แพะตุ๋นเพียงแค่สี่จานเท่านั้นครับ

มาโอ้โห เฮ้ย มันยาวว่ะทำไงวะ เอาเลย พี่

สาม ตรงนี้ว่าไง
กระชากอะกระชากอะอืม อืม

ทำได้แค่นี้นะ
สรุปเลยนะ ตอนนี้เราเราใช้ตัวช่วยไปแล้ว ครับพี่ ครับ
จากห้า เชฟออกให้สอง ก็เหลือสาม กินให้หมด เหลือ อ่า สาม
พี่ชาม เฮ้ยสบายสบาย ชามโคตรใหญ่เลยพี่

ลุย โอ้ยชิ้นเบ้อเร่อเลยพี่ ผมใช้ผมใช้ตัวช่วยด้วยเอาไหมคุณ ตัวช่วยมาด่วนเลยแล้ว ฮัลโหลเชฟ เชฟตัวช่วยด่วนเลยเร็ว ขอด่วนหยิบของต่อไปนี้
ทีมงานครับ รับของได้แล้วฮะอะไรอะ

จะต้องทานให้หมดนะครับ

โอเคครับเชฟโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ

ว่าเสียงอะไรวะ